อีกหนึ่งเรื่องราวประทับใจนะคะที่มีการเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะเป็นผู้ชายตาบอดเขาได้เดินแจกพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาตาบอดนะคะ และเขาก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็เดินไปแจกฟรีให้กับคนที่อยู่ในร้านอาหาร
ผู้โพสต์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่
แล้วก็มีคนตาบอดเดินมาก็คิดว่าเขามาขายของแลกเงิน
จริงแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยเข้าใจผิดนะนึกว่าเอาอะไรมาขายอะไรอยู่ในมือเนี่ยนะคะ
แต่จริงแล้วเขาบอกเลยว่าเขามาแจกพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เขาก็ตะโกนเลยมีใครอยากได้ไหมแจกฟรีครับแจกฟรีครับ
ยืนตะโกนอยู่หน้าร้านแบบนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยคนก็ไม่สนใจนะ
แต่พอรู้ว่าเขามาทำเพื่อในหลวงราชการที่เก้าคนก็ทยอยเดินไปรับรูปแบบนี้ค่ะ
ไปรับพระบรมชายลักษณ์ที่เขาตั้งใจนำมาแจกนะคะ
ที่ข้ามผ่านขอบเขตของร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบ น่าชื่นชม
และนี่คือการทำความดีอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ
เขาตาบอดแน่นอนเขาจะไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ
แต่เขาก็ยังอุตส่าห์มุ่งหน้ามาแจกพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
คลิปนี้คุณผู้ชมเผยแพร่ไป หนึ่ง วันคนไปดูกว่า สอง ล้านครั้งแล้วนะคะ
คนก็ทราบซึ้งในน้ำใจของชายตาบอดคนนี้
นายชัยสิทธิ์สัญญากิจอายุ สามสิบสาม ปี
เจ้าของคลิปวิดีโอก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ
บอกว่าคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ระหว่างที่นั่งกินอาหารในร้านปิ้งย่างแถวแถวคู่เมือง
ก็เห็นว่าเด็กเสิร์ฟของร้านไปช่วยจูงชายตาบอดมาที่หน้าร้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนว่าแจกฟรีพระบรมชายลักษณ์
ซึ่งหลังจากที่ลูกค้าในร้านทยอยไปรับประมาณสัก สามสิบ คน
ชายตาบอดคนนี้ก็ตะโกนอีกนะคะว่ามีใครเอาอีกไหม

แล้วเขาก็เดินไปแล้วก็ไปแจกที่อื่นต่อ
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่คนชื่นชมกันในโลกโซเชียลนะคะ